คุณผู้ชมคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นความทุกข์ร้อนของครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาบอกว่าเดือดเนื้อร้อนใจตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาตั้งแต่คอนโดหลังเนี้ยลงเสาเข็มตอกเสาเข็มแล้วบ้านเขาอยู่ในซอยวังหลังสิบเอ็ดแถวโรงพยาบาลสิริราช เขาอัดคลิปเขาบอกว่าคอนโดมิเนียมก่อสร้างวันดีคืนดีเนี่ยค่ะ ครับ

ตามคนมาซ่อมให้แต่ยังไม่มีใครมาดีนะที่ฝนไม่ตกอดทนมานานแล้วเคยมีคนมาขู่ด้วย
ถ้ามีปัญหาจะมาเอาจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ก็เลยจำเป็นต้องถ่ายคลิปมาร้องเรียนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เรื่องแบบนี้นะคุณผู้ชมเราพยายามที่จะตรวจสอบให้แหละค่ะว่าเป็นเขตรับผิดชอบของใคร
ปรากฏว่าเป็นท้องที่รับผิดชอบของเขตบางกอกน้อย สำนักงานเขตว่าไงบ้างอะ
เขาบอ กว่า คือตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะไปติดต่อได้นะคะ ดูแลยังไงบ้าง
แต่ในฐานะเจ้าพนักงานผู้ดูแล ให้อนุญาตก่อสร้างมีอำนาจที่จะเรียกบริษัทก่อสร้างเหล่านั้นเนี่ย
มาปรับหรือว่าให้ระงับการก่อสร้าง เพื่อปรับปรุงป้องกันให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ถูกต้อง
สำนักงานเขตบางกอกน้อย มันมีกรณีแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีการไปร้องเรียนถึงสำนักงานเขตนะครับสำนักงานเขตแห่งหนึ่ง
เคยสั่งให้โครงการใหญ่หยุดก่อสร้างจนกว่าจะมีการปรับปรุงและเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับความเสีย หาย ค่ะ
เป็นข่าวเมื่อปีที่แล้ว ลองดูแล้วกันนะฮะว่าสามารถจะไปเทียบเคียงใช้กันได้หรือเปล่านะครับ